เกิดขึ้นที่สะพานรักสารสินสะพานแห่งตำนานของความรักนั่นเองนะครับ
เชื่อมพังงากับภูเก็ตคราวนี้มีชายนิรนามมัดมือด้วยสายชาร์จมือถือเนี่ยนะฮะ
แล้วกระโดดลงไปในน้ำปรากฏว่าโชคดีมีนักท่องเที่ยวแวะถ่ายรูปเห็น
แจ้งหน่วยกู้ชีพแล้วก็ช่วยเหลือได้ทันนำส่งโรงพยาบาลทะลางอย่างปลอดภัย
นี่แหละครับผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อพิงกี้โรสพิงกี้นะครับ
ได้โพสต์คลิปสั้นจำนวนสามคลิปลงในกลุ่มขับรถแบบนี้ต้องประจานภูเก็ต
พร้อมข้อความระบุว่ามีเหตุการณ์คนตกน้ำที่สะพานสารสิน
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่มาช่วยแล้วเหตุการณ์นี้แปลกเหมือนโดนมัดมือนะครับ
ต่อมาผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าว่าที่ร้อยตรีวันลบบุญจันทร์
ระบุในโพสต์บอกว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วครับรู้สึกตัว
แต่ยังไม่พูดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทะหลาง
ตอนให้การช่วยเหลือมีสายชาร์จแบตผูกมือทั้งสองข้างเอาไว้อยู่
โดยภาพในคลิปเป็นชายนิรนามกำลังลอยคอเกาะเสาต่อหม้อของสะพานสารสิน
จากนั้นหน่วยกู้ชีพได้นำเรือหางยาวออกให้การช่วยเหลือนำขึ้นฝั่งโดยด่วนนะครับ
โดยข้อมือก็มีสายชาร์จแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือ
พันธนาการมือทั้งสองข้างไว้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะรีบนำส่งโรงพยาบาลทะลาง
เพื่อรักษาตัวล่าสุดชายดังกล่าวนั้นปลอดภัยแล้วนะครับ
เรื่องต้นยังไม่ทราบว่าชายคนนี้เป็นใครรวมถึงสาเหตุที่อาจจะถูกมัด
หรือว่ามัดตัวเองหรือว่ายังไงก็ตามนะฮะแล้วก็สาเหตุที่กระโดดลงจากสะพานสารสินในครั้งนี้
ทีนี้อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับสะพานสารสินหน่อยคุณสืบสกุล
ตำนานของสะพานรักสารสินนี่มีตำนานนะเป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวที่ไม่สมหวังเรื่องความรัก
นั่นก็คือโกดำดำแทร่ตันกับกิ๊วกาญจนาแทร่หงอ
ด้วยความแตกต่างทางฐานะนะครับทำให้ทั้งคู่แม้จะรักกันแต่ก็ถูกครอบครัวกีดกัน
คือเอาง่ายผู้ชายเป็นนุ่มขับรถสองแถว
โกดำเป็นคนขับรถสองแถวแล้วก็มีอาชีพแค่กรีดยางเท่านั้นเอง
ส่วนฝ่ายหญิงเป็นนักศึกษาสาววิทยาลัยครูใช่ไหม
ใช่ครับทั้งคู่ถูกครอบครัวกีดกัน
แล้วทั้งคู่เลยตัดสินใจใช้ผ้าขม้าผูกมัดตัวไว้ด้วยกัน
แล้วกระโดดที่สะพานสารสินแห่งนี้เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริงนะคุณ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพัน
ก่อนที่หลายท่านจะเกิดอีก

แต่ว่าเราได้รับรู้เรื่องราวของสะพานรักษารสินเนี่ย
ผ่านละครแล้วก็ผ่านภาพยนตร์ด้วย

ตอนนั้นที่ถูกนำมาสร้างนั้นคุณรอนบรรจงสร้างนะ
เป็นพระเอกแล้วก็คุณจินตลาสุขพัฒน์นะฮะ
แล้วก็อีกปีหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ถูกนำมาสร้างอีกครั้ง
คุณนี่ผมย้อนกลับไปดูนะครับ

แล้วก็คุณคัทริยานากอสนะฮะ